อีกหนึ่งคลิปที่ถูกพูดถึงเยอะเหมือนกันนะคะ
เป็นคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ถนนงามวงวาน
เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมช่วงเย็นแล้วค่ะ
เป็นคลิปที่รถเบนท์คันหนึ่งเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็ว
แล้วก็จะแซงออกซ้ายแต่ไม่พ้นเลยไปพุ่งชน

รถกระบะพลิกหลายตลบมากเดี๋ยวคุณดูนะ
คุณเห็นไหมว่าที่เราวงสีแดงไว้
นั่นคือเด็กเจ็ดเดือนที่ล่วงออกมาจากรถกระบะ

แล้วรถเบ้นคันที่ชนต้นเหตุเนี่ยนะคะ

ยังพุ่งไปชนรถเก๋งอีกคันจนมีคนเสียชีวิตด้วย

ที่จับภาพอุบัติเหตุนี้ได้นะคะ
แล้วเนี่ยพอเด็กร่วงลงมาจากรถใช่ไหม

พลเมืองดีเขาเห็นเขารีบวิ่งมาอุ้มเด็กขึ้นก่อนเลย
เพราะกลัวว่าจะมีรถวิ่งตามมา

ก่อนถึงใต้ทางด่วนงามวงวานจังหวัดนนทบุรี
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์คนแชร์กันเยอะเนี่ย
คนแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเขาบอกว่าเอ๊ะ
เจ้าของรถเบนท์เนี่ยเขาออกมาให้การบอกว่า
คุณเห็นไฟสีแดงนี่ไหม นี่คือไฟเบรกนะ อ่าไฟเบรก
เขาบอกว่าแก้วน้ำเก็บความเย็นในรถเขา
มันหล่นแล้วกลิ้งไปขัดอยู่ใต้ที่เหยียบเบรกใต้แป้นเบรก
ทำให้เขาเบรกรถไม่ได้ก็เลยทำให้เขาพุ่งชนกระบะคันนี้
แต่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันคือไฟเบรก ครับ
ทุกคนก็เลยตั้งคำถามว่าอ้าว ก็เบรกได้นี่
ถ้าบอกว่าเบรกไม่ได้ทำไมไฟเบรกมันถึงขึ้นล่ะ
แต่ว่าจริงแล้วมันก็อาจจะเป็นอย่างที่เขาบอกก็ได้
คือถ้าจริงไฟเบรกเนี่ยคุณแตะเบรกนิดเดียวมันก็ขึ้นแล้ว
กรณีนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าแก้วน้ำมันขัดอยู่จริง
ทำให้เขาเบรกได้แค่นิดเดียวแล้วเบรกไม่ลึกทำให้เหยียบเบรก
แล้วรถมันไม่หยุดแต่ไฟเบรกมันก็สามารถที่จะขึ้นแบบนี้ได้
ชาวเน็ตก็ถามอีกค่ะว่าเอ้าแต่ถ้าเบรกค้างจริงอะ
พอชนกระบะไปแล้วรถมันน่าจะช้าลงไหม
แต่นี่ดันพุ่งไปชนรถเก๋งอีกคันนึง
จนถึงขั้นมีคนเสียชีวิตเลยนะ
มันแรงอะไรขนาดนั้น
ทีนี้เราไปดูอาการคนเจ็บก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยไปสอบถามแม่ของเด็กวัยเจ็ดเดือนที่กระเด็นออกมาจากรถกระบะคุณแม่บอกว่าน้องยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยค่ะเพราะคุณหมอขอดูอาการอย่างใกล้ชิด
ส่วนคนขับรถกระบะเป็นคุณตาวัยหกสิบแปดปีคุณ
คนขับรถคุณตาเนี่ยนะแขนขวาหักเส้นเอ็นขาดนะคะ

ส่วนแขนซ้ายคุณตากระดูกแตกค่ะรอผ่าตัดดามเหล็ก
คนที่นั่งมาข้างก็ไม่ใช่ใครคุณยายค่ะ
คุณยายก่อนหน้านี้มีอาการเลือดข้างในสมองเลย
ล่าสุดอาการดีขึ้นแล้วแต่คุณหมอก็บอกว่าขอดูแลอย่างใกล้ชิดต่อไปก่อน
หลังเกิดเหตุคุณแม่บอกว่ายังไม่เจอตัวคนขับรถเบนท์เลยนะคะ
แต่ทนายความติดต่อไปทางแม่ของคนขับรถเบนท์แล้ว
บอกว่าจะเดินทางไปงานศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย
แล้วก็จะนัดหมายพูดคุยกันในวันนี้
เบื้องต้นตอนนี้ประกันภัยเป็นคนดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด

ทีนี้ไปดูคดีความกันหน่อย

ติดต่อผู้ชายที่ขับรถเบ้นสีดำ
คือนายนิรัฐภูมิลาบผลเหมอายุ สามสิบสอง ปีค่ะ

แต่นายนิรัฐภูมิบอกว่าขอเลื่อนออกไปก่อน
เพราะยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ทีนี้ตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบกล้องหน้ารถ
อย่างที่บอกว่าจากเหตุการณ์นะคุณผู้ชม

และพยายามจะแซงออกไปทางซ้าย

แต่ด้วยความที่มาเร็วแล้วจังหวะมันกระชั้นมาก

ก็เลยชนท้ายกระบะคันข้างหน้าคันนี้อย่างจัง

เพราะว่าไอ้แก้วน้ำเก็บความเย็นในรถผม
มันหล่นไปขวางแป้นเบรก

เนี่ย มันอยู่ตรงไหนในรถ อยู่ไหนเออ

เอามาสิอยู่ตรงไหน ตำรวจเลยบอกว่าเดี๋ยวต้องนัดนายนิรัฐภูมิเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้ง

คือขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ถ้าหากว่ามีการกระทำผิดอื่นอีก